เขาบอกว่าเป็นเรื่องเฮียน

เพราะอะไรแขวนพระเต็มคอยังเอาไม่อยู่เลย

บอกว่าเนี่ยน้องบอสเราเรียกน้องบอสละกันอายุสิบเอ็ดค่ะ
ก็ร้องกับนักข่าวนะบอกว่าเนี่ยมาดูหลานฉันหน่อยสิ
หลานฉันโดนผีหลอกแบบมาราทอน
ไม่ใช่วิ่งแข่งมาราทอนนะแต่ผีน่ะมันหลอก
โอ้ยพระก็แขวนผ้าเหลืองก็พันคออยู่แบบนี้
จับไข้หัวโกรนไปเรียนไม่ได้
หมอปลาหมอปลามาช่วยหลานย่าหน่อยนะ
บอกแบบนี้ทีนี้คือหลานนะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะ
เข้าพรรษาพี่สองสิงหา
หลานวิ่งมาบอกบอกว่าเจอเป็นรอยเลือดหมา
หยดอยู่ที่หน้าพื้นบ้านญาติไปย่าไปดูนะ
ก็เจอรอยเลือดหยดอยู่หลานก็ ยังคิดว่าเลือดหมาไง
แต่หลังจากนั้นหลานมาบอกว่าโดนผีหลอก
แล้วหลานก็ภาวะคือผีมาหยิกที่นิ้วมือ
พอเอามือหลานมาดูปรากฏว่าเหมือนกับมือข้างซ้าย
มีคนหยิกจริงแล้วหลานก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวอะค่ะ

พระท่านก็ให้ผ้าเหลืองให้พระเครื่องมา

เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้หลานไม่กล้าอยู่คนเดียว
และผีไม่ได้หยิกหลานนะมาดึงผมย่าด้วย

น้องบอสบอกว่าเห็นเป็นเงาดำเป็นผู้ชาย

แล้วน้องมีอาการสะดุ้งเป็นระยะจริง
ย่าพยายามหาคำตอบพาไปที่โรงพยาบาลนะ

แต่ผีที่หลอกเนี่ยคนเขามาบอกว่า
คือใครรู้ไหม ปู่ของน้อง ตายไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว ใครอะ เอาเหรอ
จะมาแกล้งน้องบอสไปเรื่อยจนกว่าจะอายุสิบห้า
นี่ลูกปู่ตอนนี้น้องอายุสิบเอ็ดดอม
สี่ปีอะดิ ก็นั่นน่ะสิแล้วถามว่าเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าย่ารักหลานไม่เท่ากัน
เฮ้ยย่าก็เลยบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี
นี่บ้านคุณย่าอยู่ที่ลำปลายมาสที่บุรีรำ

ว่าจะมาจากเพชรชบุรีมาที่บุรีรำหรือเปล่านะคะ